ของเราจะพาไปส่องซุปตานุ่มหล่ออาตีกันหน่อย
บอกเลยนะว่านุ่มหน้าตีเนี่ยถือว่าเป็นยอดสเปคของสาวเลยก็ว่าได้
ฮอตด้วยกันทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้นะเขาแจ้งเกิดมาจากการเป็นนักแสดงวัยรุ่นค่ะ
ชิมลางานละครงานหนังงานเพลงโอ้โหมาหมดทุกอย่าง

คือแฟนคลับเนี่ยตามกรี๊ดสลบ
ยกให้เป็นตีหล่อหน้าใสในดวงใจไปตามตามกันเลยนะจ๊ะ
นี่ขนาดสองหนุ่มเขาหัวใจไม่ว่างแล้วนะคุณผู้ชม
ก็เป็นตีหล่อคลองใจสาวๆไม่แพ้กันหน้าจอเลยจ้านี่เลยนะคะให้พระเอก
ตีขี้เล่นอเล็กธิระเดชแล้วก็พระเอกตีสายละมุนเจมมา
ต้องบอกว่าภาพนิ่งเนี่ยหล่อแล้วตัวจริงโอ้โหคุณผู้ชมโอโม่มากนะคะ
สองหนุ่มพระเอกหน้าตีนะคะที่มีสาวพร้อมใจละลายไปพร้อมกับรอยยิ้มกระชากใจ
แล้วอเล็กใส่สีแดงมาโอ้โหคุณผู้ชมมันปังมาก
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้มีโอกาสจ่อไมค์สอบถามอาตีเล็กนะคะว่า
เสน่ห์ของหนุ่มตีเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะถึงได้ครองใจสาวทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้ค่ะ

แอบกระซิบเลยว่าดิฉันฟังแล้วดิฉันเขินแทนลูกสาวเขินแทนน้องโบเลยละจ้า
หนุ่มตีน่ารักจะตายแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่สไตล์ของคนเนาะ
แต่ว่าทุกคนก็มีเสน่ห์เหมือนกันแหละครับผมแต่ว่า หนุ่มตีอะ น่ารักนะจ๊ะ
ลองสายตีดูครับไม่ผิดหวังหรอก
คือเชื่อนะว่าเขาน่ารักจริงแต่อย่างนี้ต้องไปถามน้องโบหรือเปล่า

ใช่ค่ะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปคุณผู้ชมสักยุคเก้าศูนย์กันหน่อยเนี่ย

นะ สาวเขาแพ้ใจให้กับใครคะนี่ค่ะพี่โดมปกรณ์ลำและพี่ปุ๊กเกิกพล
คือสมัยนั้นนี่ต้องยกให้เขาส่งคนจริงนะ
ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะเป็นยุคทองของดารานุ่มลูกครึ่ง
โดยเฉพาะสองหนุ่มที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยคือหล่อจริงอะ
มาจนถึงทุกวันนี้นะคะดีกรีความหล่อของทั้งคู่ยังคงเป๊ะปัง
ยกให้เป็นตีหล่อระดับตำนานกันไปทั้งคู่เลย
ได้นะเขาแต่งงานกันไปหมดแล้ว
สำหรับพี่โดมปกรณ์ลำนี่สุดยอดอะหล่อมาก นะ
แต่ว่าเวลามันก็ผ่านมาแต่ว่าทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยนะคะ
ก็ยังหล่อใส่กิ๊กเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ถึงแบบว่ามีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแต่ก็มันก็คนละสไตล์กัน
ใช่คนละแบบคนละแบบ